เรามาปิดท้ายเรื่องของประเด็นการเมือง
สรุปให้คุณผู้ชมฟังดีกว่าว่าตลอดทั้งสัปดาห์
มีประเด็นอะไรการเมืองที่เกิดขึ้นบ้าง
รวมถึงทิศทางของการเมืองในสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไร
ความร้อนแรงรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
หนีไม่พ้นกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.
ออกมาระบุความชัดเจนเรื่องการบังคับใช้รัฐธรรมนูญสองช่วง
ในระยะเวลาเปลี่ยนผ่านเป็นเวลา ห้า ปี ให้เป็นกลไกประคองประเทศ
ควรกำหนดไว้ในร่างรัฐธรรมนูลตามข้อเสนอของคณะรัฐมนตรี
ทำให้เกิดกระแสคัดค้านเรื่องความเป็นประชาธิปไตยครึ่งใบ
เป็นห่วงเวลาเดียวกับที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศ
ถึงความกังวลว่าร่างรัฐธรรมนูญจะทำให้ประเทศถอยหลัง
ใกล้เคียงกับเกาหลีเหนือมีเนื้อหาการสืบทอดอำนาจให้คอสช.
และมีข้อเสนอพร้อมเจรจากับคสช.แก้ปมปัญหาความขัดแย้งที่ผ่านมา
ตลอดสัปดาห์ยังมีกระแสคัดค้านถึงกลไกพิเศษในช่วงระยะเวลาเปลี่ยนผ่านของบ้านเมือง
ตามข้อเสนอของคณะรัฐมนตรีนี้
ทั้งจากฝากพรรคเพื่อไทย พรรคประชาธิปัตย์ กลุ่มการเมือง รวมถึงอดีตนายกรัฐมนตรี
ทั้งพลเอกชวลิตยงใจยุทธที่เปิดบ้านพักส่วนตัวแนะให้คสช.สละอำนาจ
เปิดโอกาสให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแก้ปัญหาประเทศต่อ
และนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ไม่อยากให้มีกลไกพิเศษนี้ โดยเชื่อว่าการเลือกตั้งจะเป็นไปตามรถแมพ
ยังไม่รวมการหลบสื่อเพื่อไปนัดพบกันระหว่างนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
กับนายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
เคลียร์ประเด็นค้างคาถึงความชัดเจนข้อเสนอการบังคับใช้รัฐธรรมนูญสองช่วง
หลังใช้เวลาหารือสองชั่วโมงนายมีชัยเข้าใจเจตนารมณ์นี้และพร้อมนำไปพิจารณา
นอกจากนี้ยังมีความชัดเจนจากฝากรัฐบาล
ที่ยืนยันจะไม่ทำประชาพิจารณ์ปมความขัดแย้งการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่
และร้อนถึงนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ที่ออกโรงปฏิเสธไม่เคยพูดว่ามีคนล้านเสียงไม่เอาสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์หรือสมเด็จช่วง
ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่
ปิดท้ายสัปดาห์ในคดีปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว
ที่นางสาวยิ่งลักษณ์ยังคงเข้ารับฟังการไต่สวนพยานโจทย์นัดที่สาม
ขณะที่โฆษกศาลยุติธรรมได้ประกาศขอความร่วมมือทุกฝ่าย
งดการวิเคราะห์หรือการให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อต่างๆในคดีนี้
เพราะอาจมีผลกระทบต่อกระบวนการพิจารณาของศาล
และอาจทำให้ประชาชนเกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริง
ฝ่าฝืนจะเข้าข่ายละเมิดอำนาจศาล
สัปดาห์หน้าต้องติดตามมาตรการแก้ปัญหาภัยแล้งของรัฐบาล
ที่เตรียมปฏิบัติการฝนหลวงทั่วประเทศ
เริ่ม หนึ่ง มีนาคมใน เก้า จังหวัด

เป็นหนึ่งในแปดมาตรการรับมือวิกฤตภัยแล้ง

คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบประมาณช่วยเหลือเกษตรกร
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เพื่อการเกษตร

อีกทั้งนายกรัฐมนตรียังขอความร่วมมือประชาชนให้ใช้น้ำอย่างประหยัด
เพราะปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่มีปริมาณลดลง

คดีปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว
ในวันที่ สี่ มีนาคมจะเป็นนัดที่ สี่

อดีตกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
และนายแพทย์วรงเดชกิจวิกรมอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์เข้ารับการไต่สวน
จะมีท่าทีจากฝากพักเพื่อไทยอย่างไรหรือไม่
หลังสารออกมาขอความร่วมมือ
ดให้ความเห็นในประเด็นต่างในคดีนี้
ในวันเดียวกันสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ยังเตรียมพิจารณากระทู้ถามผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เรื่องนโยบายเรียกค่าเสียหายในโครงการรับจำนำข้าว

ในความคืบหน้าหลังมติปปชสรุปว่า
ต้องฟ้องนางสาวยิ่งลักษณ์ฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่ในโครงการนี้

นี่แหละครับความร้อนแรงการเมืองสัปดาห์ที่แล้ว
แล้วก็ต่อเนื่องไปถึงสัปดาห์หน้านะครับ
การเมืองนี่เป็นเรื่องที่ต้องตรวจสอบเป็นรายวันเหมือนกันนะ

ตกไปสักวันเนี่ยโอ้โหจะตามไม่ทันเลย